คุณผู้ชมคะคุณดอมคะเวลาขับรถไปเนี่ยเคยเจอไหมด่านตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล

แต่เหตุการณ์นี้จะให้ดูค่ะผู้หญิงคนนี้นะนะคือใช้คำว่าตำรวจเนี่ยจะลากเธอขึ้นรถห้องขังเลยนะ
คือเธอบอกว่าแบบปล่อยปล่อยเดี๋ยวเดินเองได้เดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้หน่อยสรุปคือเธอเมาไหมลองดูค่ะ
เขาเทสแล้วแต่ว่าเหมือนเหมือนแบบว่าเขาไม่ได้มีไอ้

ขึ้นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ถ้าขึ้นเท่าไหร่แบบเหมือนไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เคยเจอแบบนี้ไงแต่หนูไม่เคยเจอแบบว่าเท็จแต่ไม่มีอะไรหลักฐาน

ตอนจังหวะนี้ตำรวจเหมือนกับดึงมือ

ลากขึ้นมาจนเธอบอกว่าแบบปล่อยปล่อยยื้ออยู่นะ
ตัวเธอคือบอกว่าปล่อยเดี๋ยวเดินเองได้
เหตุการณ์นี้ค่ะคือตำรวจนายเนี้ย
เขาก็ถามถามผู้หญิงในคลิปนี่แหละว่าเมาหรือเปล่า
คือเธอยอมรับว่าเธอดื่มมานะ แล้วอย่างหนึ่งเธอทำงานกลางคืน
แต่พอเลิกงานปั๊บกำลังจะกลับห้องจริงห้องเธอก็อยู่ไม่ได้ไกลจากไฟแดงหรอก
คือเขาติดไฟแดงด้วยกันนะคุณผู้ชม ทีนี้ตำรวจนายนี้ก็มาขอเป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์ ครับ
ไม่ได้บอกไงว่าขึ้นเท่าไหร่แค่บอกว่าเทสเสร็จแล้ว
ค่อยไปเป่าที่โรงพักแล้วก็ลากตัวเธอขึ้นมาที่รถห้องขังแบบนี้
ผู้หญิงเธอก็แบบตะโกนเสียงดังอะ จริงคือมันมีอยู่ช็อตที่ไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะคะ
เขาบอกว่าเพื่อนไม่ได้ถ่ายไว้เพราะว่าเพื่อนก็มัวทำแผล
เธอก็เลยบอกว่าหูยนี่เอาจริงไอ้ตรงนี้ตรงไฟแดงสรรคูนครสวรรค์เนี่ย

บอกว่าเป็นดราม่าการปฏิบัติงานความชัดเจนในข้อกล่าวหา
แล้วก็สิทธิ์ของผู้ถูกกล่าวหาความผิดซึ่งหน้า
เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติจะต้องทำอย่างไร
ให้ประชาชนรู้สึกว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่ถูกต้อง
ตามระเบียบวิธีปฏิบัติคือโจทย์ที่เจ้าหน้าที่ต้องทำ
ผู้ถูกกล่าวหาก็ต้องให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่แต่โดยดี
อย่าขัดขืนถ้ามั่นใจว่าแบบไม่ได้ผิดอะไร
แต่เนี่ยค่ะก็เลยงงไงว่าอุ๊ยแล้วไม่ได้บอกอะ
เป่าแล้วไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่แล้วทำไมถึงจะลากเธอขึ้นแบบ
รถผู้ต้องขังแบบนี้จะให้ไปเป่าต่อที่โรงพัก
คือเธอก็บอกว่าอยากได้รับการยืนยันมาก่อน

ครับอย่างไรก็ตามก็ให้พื้นที่กับตำรวจนะ
คือตำรวจในท้องที่อยากจะชี้แจงนะครับ